หมอปลามาดูแลซัพพอร์ตหน่อย
ปลาบางทีก็งงนะ

กลัวจังเลยค่ะเดี๋ยวทัวร์ลงคุณมดดำนะคะ

แต่ในทวิตเตอร์ชื่นชมที่คุณพูดถึงปลา

จริงป่ะเนี่ย เออ

เอ้า ถามสิ นางเคยไปแก้เคล็ดที่บ้านผมด้วยนะ เออหมอปลาเนี่ย เคยไปแก้เคล็ดจริง แต่นางก็ไม่ได้บ้าๆบอๆนางก็มีอะไร จริง

ก็ผมฝันไงเมื่อก่อนผมเคยฝันว่าแบบ
เอ่อมีแบบคนมาอยู่หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อยู่นอกรั้วนะแล้วก็บอกขอขอกินหน่อย

ผมก็ไปเล่าให้คนในบ้านฟัง
ปรากฏแม่บ้านผมอะเอาเป็ดเลยจ้า
ไก่เป็ดเนี่ยตั้งแล้วเชิญให้เข้ามากินเลย เออ คือเหมือน ในบ้าน อุ้ยตายแล้ว
เอาเข้ามากินคือเขาเขาเขาคิดว่าคือผมไปเล่าเขาก็เชิญเลยเข้ามากิน แล้วปรากฏใน ไม่ไม่บอกเรา ซึ่งไม่ได้มา
มายูนไม่สบาย ไม่สบายหนักอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ

โอ้โห เขาสะนกเต็มบ้านกูเลย เคสนี้ใช่ไหม

ลกลงพิลาบเต็มไปหมด
วันรุ่งขึ้นกูต้องฉีด ฉีดยาฆ่าเชื้อ

ผีเนี่ยออกนะแต่เชื้อโรคเข้าหาบ้านกูเต็มไปหมด
นกมันลงมากินข้าวเหรอ กินข้าวไง
พิลาบบินมาไงพิลาบบินบินบิน
กินกินกิน นี่อีปลาอีหมอปลายังอยู่ที่กกอกไหมวันเนี้ย

ขอยืมฉากจอมขวัญเชิมอุ๊บวิริยะ
เชิญลุงพลมาฉันขอเป็นสัมภาษณ์แทนได้ไหม

อยากฟังของอุ๊บวิริยะ

ไปบ้านกกอก อ๋อไม่ใช่

ลุงพลก็คือให้คุณสงการเตชะนรงค์เล่นไง

บอกจะเอาหนึ่งจักรวาลเล่นขึ้นมาอีกเธอล่าสุดเนี่ย

อุ๊บวิริยะต้องเล่นเป็นหมอปลา

ทรงผมเดียวกันเลย กับหมอปลา เธอแล้วมันมี จริงๆไหม

ฉันหัวเราะเรื่องคนรอบข้างมันไปกันใหญ่แล้วไง
เข้าใจแต่ว่าไอ้การที่จะไปสร้างหนังของเขาเนี่ย

แล้วคุณจะไปเกาะแล้วไปทำอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่

ที่คดีมันยังไม่จบเนี่ยมันจะยิ่งทำให้คดีเนี่ยผิดเพี้ยนไปอีกเพราะคุณจะหาทางลงยังไง ของซีรีส์คุณ
หาทางว่าคนนั้นทำคนนี้ทำแล้วถ้ามันไม่ใช่

ไม่น่าไม่น่าทำนะ เดี๋ยวเรา นั่นแหละ

แต่หนูจำได้ครั้งหนึ่งเคยไปลำปางที่ไปประกวดเทพบุตรสลุงหลวง
ไม่ได้ประกวดเลยเพราะว่าพายุเข้า พายุเข้าไง
โอ้ประรำพิธีปิวเลยค่ะชุดอะ
กัญชัยกัญชัยเธอถามอีปลาที่กลับมายังอยู่บ้านกกอกหรือเปล่าถามสิ
จะให้โทรไปเหรอ เดี๋ยวพักเบรกเดี๋ยวเข้ามา เออโทรสิ อะเดี๋ยว
ปกติเธอกินข้าวปิ้งปิ้งปิ้งอบไมโครเวฟ
ไปทำเองคุณมดดำผมจะมาเอาแม่ครัวไปเลยนะจ๊ะ อ้าว นะจ๊ะ

ฉันนะคะฉันไปทำเอง อะก็เห็นในข่าวบอกว่าเอาแม่ครัวจากเพชรบุรีเพชรบุรี

โอ้ยทำอร่อยมาก เฮ้ยพรุ่งนี้ผมผมไปช่องวันอะพี่พี่มดดำ อืม แล้วบอกทำไมใครถาม จะไปไหนใครใครถามประเด็นคือไปทำไมบ้านก กอกมันมี ฉันอยาก บอกคุณมดดำ เลยนะ อะไรนะ
อะไร มันมีอะไรดีกว่าเราคิดเยอะ
เหรอวันดีคืนดีก็บอกว่าชมพู่มาขอบคุณไปปีพระคุณ
อะไรกับเขาเหรอเขามาขอบคุณอะ หัวเราะ เธอหัวเราะทำไม
ตอนนี้อยู่ที่ไหนเดี๋ยวอยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่ไหน หมอปลาอยู่ไหน
เนี่ยผมกดสปีกเกอร์โฟนอยู่แต่เสียงมันไม่ค่อยออกเลยหมอปลาพูดดังหน่อยดิ
โอ้ยพี่หนุ่มนี่ผมพูดโคตรดังเลยพี่พี่หนุ่ม เหรออยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่ไหน
บ้านกกอกไง ผมอยู่ที่บ้านผมอยู่ที่บ้านพี่หนุ่ม
แล้วเขาจะให้อุ๊บวิริยะได้เป็นตัวคุณเนี่ย โอ้ยอันนี้ผมไม่ขอก้าวก่ายแล้วแต่เขาอะพี่หนุ่มครับ เออเออ เดี๋ยวนะ แล้ว มันไปถึงไหน
หนุ่มหนุ่มหนุ่มกัญชัยนี่เลยครับไปทำข่าวครับ อะไร อะไร ปลาปลาเลื่อยเปื่อยนะปลาปลาเลอะเทอะ

โอเคนะไม่ค่อย ได้ยินละอ่าอ่าโอเคครับโอเคครับ ไม่ได้อะไรเลย โอ้ ไม่เห็นจะได้อะไรเลยนะ ฮะ เอาละ อ่า